เอามาดูต่อกันที่ร็อกสาวสุดห้าวสุดเซ็กซี่กันดีกว่านะ

นี่เป็นผู้จัดการหัวใจส่วนตัวดีกว่า
คุณอเล็กซ์นั่นเองค่ะแฟนเขานั่นแหละ
เป็นโปรดิวเซอร์หนุ่มตาน้ำข้าวนะจ๊ะ
ออกงานมาปุ๊บบันเทิงไทยรัฐเจอก็คว้าทั้งคู่มาอัปเดตเรื่องงานแต่งสักหน่อย
นักร้องสาวบอกว่าบอกแบบติดตลกเนาะยังไม่ต้องถามค่ะคุณพี่ค่ะอีกพักใหญ่เลย
แต่ว่าใกล้นี้ปีหน้ามีงานเหมือนกันไม่ใช่งานแต่งแต่เป็นงานคอนเสิร์ตใหญ่นะคะ
จะขอปล่อยซิงเกิ้ลใหม่ห้าเพลงรวดออกมาก่อนเลยค่ะ
และแน่นอนนะคะว่าหวานใจอเล็กซ์เนี่ยมาแจมด้วยแต่ว่าจะมันขนาดไหน
รวมไปถึงอเล็กซ์เองเนี่ยก่อนหน้านี้เห็นว่าไปทำเพลงแนวแดนลูกทุ่งให้กับลิเดีย

Like one more year. งานแต่งไว้ก่อนแต่ว่างานคอนเสิร์ตมาก่อนแน่นอนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปหัดฟิตฟิตฟอร์ไฟบ้างนะคะร้องเพลงด้วยนะจะได้แฟนฝรั่งพี่ดาบ้างนะคะ